ที่ระยองเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
เนื่องมาจากเงินหกสิบบาท
ตามไปเอาเรื่องกันมีเรื่องมีราวกันนะฮะ

เดี๋ยวเล่าให้ฟังดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
นี่เป็นซอยในหมู่บ้าน
แถวตำบลน้ำคอกอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาคลิปมาลงเอาไว้นะ

จะเห็นว่าคนหนึ่งใส่เสื้อขาวอีกคนนึงไม่ใส่เสื้อ

นี่นะฮะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะครับ

ในคลิปเนี่ยเขาชื่อนายสมพรชัยไทยสงฆ์อายุสี่สิบหกปี
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
ตอนนั้นกำลังยืนคุยอยู่กับคนขับรถตู้แถวริมถนน
แล้วชายคนถอดเสื้อก็มาด่าทอเขามาทำร้ายเขา
เขานี่บาดเจ็บนะฮะบาดเจ็บที่หัวเข่าที่นิ้วที่ชายโครงด้วย
สาเหตุว่าทำไปทำไมนะฮะผู้ชายเสื้อขาวบอกว่า
คาดว่ามาจากเงินหกสิบบาทก่อนหน้านี้ผมไปตัดผมที่ร้านของครอบครัว
คนถอดเสื้อแล้วผมค้างเงินอยู่หกสิบยังจ่ายไม่ครบ
ทีนี้ก็ถูกทวงถามนะซึ่งคนที่มาก่อเหตุ
ที่ถอดเสื้อเป็นลูกชายของเจ้าของร้านทำผม
ซึ่งผมก็จ่ายเงินไปแล้วนะนึกว่าจะจบ
ผมเนี่ยลืมจริงนะไม่ได้ตั้งใจว่าจะชักดาบ
สุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าจ่ายเงินไปแล้ว
ผู้ก่อเหตุยังไม่จบตามมาถึงตรงนี้ฮะ
เขาบอกเขาจะถึงบ้านอยู่แล้วครับตามมาเอาเรื่องอีก
นี่มีคนมาเห็นเหตุการณ์ก็เลยมาห้ามกัน
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะฮะ
สายวันนี้สพเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาเคลียร์กันหน่อย
มาคุยมาเคลียร์ดีนะไม่ได้เคลียร์เหมือนเมื่อคืน
นายสมพรที่เป็นฝั่งของผู้เสียหาย
กับคนที่ถอดเสื้อในคลิปไปทำร้าย
เขาเนี่ยชื่อนายพลากรประสมศุกร์อายุสามสิบหกปี
ส่วนสมพรนี่ก็นี่มีบาดผงบาดแผลมานี่นะฮะ

คือทั้งสองฝ่ายก็มีบาดเจ็บกันบ้าง

เขาลบโพสต์อะไรให้นะครับฝั่งของคนก่อเหตุเนี่ยนะ
ว่าเอาก็เลิกแล้วต่อกันกันแล้วกันนี่จับไม้จับมือกันแบบนี้ฮะ
อะไรกันแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ทางร้อยเวรเขาได้แนะนำยังไงบ้างคือว่าต่างคนต่างทำมาหากินกันไป
อย่าไปทะเลาะกันครับแค่นั้นแต่ถ้ามีคนไหนคนหนึ่งเจ็บ
เขาดำเนินคดีทั้งคู่
อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมนะฮะ
เป็นว่าเคลียร์กันแล้วจับมือกันแล้ว แม่คนแถวนี้กันทั้งนั้น
เผื่อต้องไปตัดผงตัดผมเจอกันอีกใช่ไหม